คือเรื่องนี้มันก็ยังไม่ค่อยมีวิธีการที่มันแบบชัดเจนอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือถ้าเกิดมันมีองค์กรอิสระที่ที่แข็งแรง
ที่ช่วยตรวจสอบแล้วก็ช่วยแพร่ข่าวกระจายข่าว
อย่างเป็นธรรมโดยที่ไม่ได้ใส่ไข่
หรือไม่ได้โดน back up โดยฝั่งไหนพรรคไหนเนี่ย
มันก็จะดีมากถ้าเราทำไปจนถึงจุดๆนั้นได้
ที่มีองค์กรที่เขาจะแข็งแรงแบบนั้น
แล้วก็อยากให้ประชาชนให้ความใส่ใจไปมากขึ้น
ในการแบบก่อนจะเลือกใครได้ตรวจสอบได้ดูได้ได้ดูผลงานเขาจริง ๆ แล้วไหม
อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าการแค่ได้ยินคนอื่นๆพูดกันมาว่า
คนนี้เป็นอย่างนู้นนะ คนนี้เป็นอย่างนี้นะข่าวคนนั้นเป็นอย่างนี้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่าวในโลกออนไลน์มันใส่สีใส่ไข่
มันตัดแค่คำสั้นมาพูดมาขยายอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ
ก็จริงๆก็คือทุกคนก็ต้องร่วมใจกันให้ความสำคัญกับมันนั่นแหละ